คุณผู้ชมคะมาดูตัวเลขภาพรวมโควิด สิบเก้า ในบ้านเรานะคะ
ผู้ป่วยรายใหม่วันนี้เพิ่มขึ้นอีกสามราย

แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า

บอกว่ามีผู้ป่วยใหม่เพิ่มขึ้นสามรายค่ะ
เป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อทั้งหมด
รายแรกเป็นผู้หญิงคนไทยอายุยี่สิบเก้าปี
รายที่สองเป็นผู้ชายคนไทยอายุห้าสิบห้าปี
ทำงานที่เดียวกันกับรายแรก
พบว่าในที่ทำงานนี้มีผู้ป่วยติดเชื้อรวมหกรายแล้ว
ส่วนรายที่สามที่เพิ่มขึ้นเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นพนักงานขายอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
มีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งราย

ผู้ป่วยสะสมทั้งหมด สามพันสามสิบเอ็ด ราย
กลับบ้านแล้ว สองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ราย
รักษาอยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งร้อยสิบแปด รายเท่านั้น
เสียชีวิตสะสมห้าสิบหกศพค่ะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าผู้ป่วยสองราย

เป็นเจ้าหน้าที่สำนักสืบสวนและวินิจฉัยคดี
การพบผู้ป่วยเพิ่มมาจากการตรวจซ้ำ
เมื่อสิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมา
ทำให้ตอนนี้สำนักงานกรกต.
ปิดในส่วนของสำนักสืบสวนและวินิจฉัยคดี
ไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้เลยค่ะ
ส่วนความคืบหน้าอาการ
ของนางรัชนีกรธีระตันตยาพร
พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ

รับผิดชอบด่านคัดกรองที่อำเภอทะหลาง

ล่าสุดปลอดภัยแล้วค่ะคุณผู้ชม
คือที่ผ่านมานางรัชนีกร

บางเทาด้วยนะคะคือทำงานหนักมากทำงาน